ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ตรวจสอบว่ามีใครบ้างที่เกี่ยวข้อง
กระทำผิดกระทำผิดจริงหรือไม่นะครับเพื่อจะให้ความเป็นธรรม

เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โตจนกระทั่งมาเป็นข่าว
ในช่วงวันสองวันนี้เองนะคะที่เป็นข่าวใหญ่
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเทน้ำหนักไปที่ทำไม
ผู้บังคับการจังหวัดได้เจ้าของร้านใหญ่มาจากไหน

แล้วก็กลายไปเป็นเรื่องของสีสันข่าว
แต่ในเนื้อในของข่าวแล้วเนี่ยมันมีเนื้อหาที่น่าสนใจอยู่นะคะ
เพราะว่าถ้าไม่ได้มีเบอร์ของผู้บัญชาการตำรวจนะคะ
หรือว่าไม่ได้มีเบอร์ของผู้บังคับการเนี่ยนะคะ
อาจจะเป็นคดีที่มีอีกหนึ่งรายที่โดนข้อหา
แล้วก็โดนดำเนินคดีไปตามกระบวนการยุติธรรมก็เป็นได้
วันนี้สี่คนที่อยู่ในเหตุการณ์จะเล่าให้เราฟังว่าเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีตำรวจของพื้นที่ประมาณ สี่ห้า นายนะคะ
ตอนนี้ก็เอาว่าก็ว่าก็คือเด้งออกนอกพื้นที่ก่อนนะคะ

วันนี้เราจะคุยรายละเอียดกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
มีคุณปะระนิสาชัยนาพาณิชกุลนะคะ
แล้วก็น้องสาวคือปาระนิดา
ทั้งสองคนเนี่ยคือตามข่าวบอกเป็นเจ้าของร้าน
แต่เธอบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเธอไม่ใช่เจ้าของ

คนหนึ่งเป็นดีเจเปิดแผ่นที่ร้านนะคะ
ก็คือน้องอ้อมปรานีพลอยรำนะคะ
อีกคนนึงเนี่ยเป็นพนักงานของร้านชื่อแหม่มนะคะ
น้องชะนิดาโชคเจริญ

นี่คือสี่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดตอนเกิดเหตุ

เหรอคะ ค่ะแต่สอบปากคำไปแล้ว

ไม่ค่ะอยู่ตอนที่ล็อกตัวน้องไป
เหตุการณ์เนี่ยคนมีคำถามชุดแรกเลยว่าเอ๊ะ ฉันขอเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะคะ

ทำไมมีเบอร์ตรงของผู้บังคับการจังหวัด

ก็เลยโทรหาญาติผู้ใหญ่เราที่อยู่ภาคใต้
ซึ่งเราเป็นคนพื้นเพที่โน่นโตที่โน่นอยู่แล้ว

เป็นข้าราชการแล้วก็ทำงานในนครนครเทศบาลนครหาดใหญ่

ก็คือเอาว่าก็ว่าพบตรท่านนี้เนี่ยอยู่ที่พื้นที่นั้นนาน
ท่านเคยอยู่ที่นั่นนะคะ

ใช่แล้ว รู้จักแต่ไม่ใช่ว่ามีอภิสิทธิ์มากมาย นะคะ
ก็คือเหมือนกับว่าท่านต้องมีเวลาที่โคงานกันอยู่แล้ว
ระหว่าง ทำงานร่วม

เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าคุณสาใหญ่มาจากไหน

ไม่ได้มีเบอร์ท่านจักรทิพย์อยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้ว

มีเบอร์ผู้บังคับการจังหวัดอยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้วไหมคะ

ทำผิดแล้วโอ้ยมีเส้นใหญ่พบตรด้วย

เราเริ่มเรื่องแบบนี้ตอนแรกพี่น้องสองคนนี้ซึ่งเป็นคนดูแลร้านยังไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์

เหตุการณ์เกิดขึ้นกับน้องในร้านก่อน

ก็ทำความสะอาดร้านแล้ว ก็เสิร์ฟเครื่องดื่ม ให้กับแขก อืม อืม

ใครเป็นคนเจอตำรวจชุดนี้เป็นคนแรก

จากการที่เราคุยตอนแรกเบื้องต้นเนี่ยนะคะคือร้านเป็นร้านคาราโอเกะ

ใช่ไหมคะเป็นร้านห้องแอร์นะมีเปิดปิดไม่ใช่ร้านแบบเปิดโล่งนะคะ

ตำรวจเข้ามาที่ร้านกี่ทุ่ม
ประมาณหนึ่งทุ่มกว่าได้ค่ะ

แล้วเขาขอเราเข้ามานั่งก่อนหรือยังไงคะ

ซึ่งเราก็ได้ใช่ไหม

ก็ บอกว่า ได้เปิดก่อนได้เพราะว่า มันยังไงคะตอนนั้นมันยังไม่มีลูกค้าไงคะ เปิดก่อนได้
แล้วทีนี้ก็เลยแบบอยากได้ลูกค้าก็เลยต้องบอกเขาว่าเปิดร้านก่อนก็ได้ประมาณเนี้ย ค่ะ ก็คืออยากได้ลูกค้านะ เออเขามากี่
คน เอามาหนึ่งคนก่อนนะคะ มาหนึ่งคนก่อนมาชุดเครื่องแบบตำรวจไหม มาหนึ่งคนค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะใส่

ไม่ใช่ชุดตำรวจมาคนเดียวก่อนแล้วก็ขอเข้ามาในร้านแล้วเขาทำไงต่อคะ
เขาก็มาสั่งเบียร์ค่ะแล้วก็มานั่งที่โต๊ะค่ะ อืม
แล้วจากนั้นเขาก็นั่งไปนั่งมาเหมือนกับเขาถามว่ายังไงคะ ในร้านเนี่ยมีการออฟอะไรไหมอย่างเงี้ย
ก็ถามว่ามีการแบบว่าให้เด็กออกไปกับแขกไหมอะไรประมาณนี้แหละ
หนูเลยบอกเขาว่าไม่มีค่ะอย่างนี้ร้านนี้ไม่เคยทำเรื่องแบบนั้นเลยหนูก็เลยว่าอย่างนี้แล้วหนูก็ไม่รับหนูเลยว่าอย่างนี้
ทีนี้เขาเลยว่าเอา ถ้าให้ตังค์สักสองพันอะเออแล้วให้ทำตามพี่ทุกอย่างให้บอกว่ารับค้าประเวณีให้บอกว่าเอาเงินเนี่ยยัดคือพี่จะใส่บอกว่า ให้น้องอะพูดตามสคริปต์พี่เลยนะว่าพี่บอกอะไรคือต้องทำอย่างนั้นเขาพูดอย่างนี้ โดยที่ยัดเงินให้สองพันแกว่าอย่างนี้ หนูก็เลยบอกว่าหนูไม่เอาเพราะว่าหนูบออืม กว่าที่ร้านไม่มีจริงๆ เขาก็เลยพูด
กับคล้ายๆว่าเออหันหน้าก็เลยหันหน้าหนีไปบอกว่าอืม อะไรสังเกตเขาแล้วว่าไม่มีจริงๆเหรอเขาก็กลับมาถามอีกทีหนึ่งว่าไม่มีจริงเหรอ หนูก็เลยบอกเขาไปว่าไม่มีค่ะงั้นงี้ แล้วนี่เขาบอกถ้าให้เงินสองพันเนี่ยจะรับไหมเขาก็เลยถามครั้งสุดท้ายหนูก็เลยบอกว่าไม่รับก็ว่าอย่างนี้ค่ะ ตอนที่เขาถามเนี่ยคือเขาสั่งเครื่องดื่มแล้วเราเอามา เสิร์ฟแล้วเขาก็ ชวนคุยแบบนี้เลยเหรอชวนคุยแบบนี้เหรอ เขาไม่เคยมาร้านใช่ไหม ค่ะ สั่ง เครื่องดื่ม ค่ะชวนคุยค่ะ ค่ะ
คุ้นหน้า เขาไหม อ่าทีนี้พอเราไม่รับเสร็จแล้ว เขาไปถาม อ้อมอีกคนนึง เคยค่ะไม่คุ้นค่ะ ค่ะ ค่ะเขาก็เลยแบบเห็นหนูแบบปฏิเสธเขาแล้ว เขา ก็เลยเดินไปหาดีเจที่บูธดีเจอะค่ะ ต่อเลย ค่ะ อ่า คือหนูเนี่ย เสิร์ฟใช่ไหมลูก ทีนี้อ้อมตอนนั้นอยู่ที่บูธดีเจบูธดีเจกับโต๊ะใกล้กันไหม ก็ใกล้ๆกันค่ะ ไม่ห่าง เท่าไหร่ เขา เขาตะโกนพูดกับอ้อมหรือเขาเดินไปหา อ่าเดินไปหาตอนตอนนั้นเนี่ยไม่อยู่แล้วใช่ไหมตอนนั้นแหม่มไม่อยู่แล้วทีนี้เขาเดินไปหา เดินมาหาค่ะ

เห็นลางๆเออคิดว่าน่าจะเป็นแบงค์พันหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอดูเอามาแบดูอีกทีแบงค์พันจริงๆ ก็เลยเอาไปปรึกษากับพี่แหม่มหน้าร้านนะ อ่า อ่า
อ๋อตอนนั้นแหม่มอยู่หน้าร้านที่เราเดินไปหน้าร้านเพราะเราจะเดินไปหาแหม่ม

ไป ถามถามพี่เขาว่าเออพี่แหม่มเนี่ยรู้ป่ะว่า อันนี้มันเงินค่าอะไรอ้อมไปคุยอะไร

ต้องการอะไรอะไรยังไง
หนูก็เลยพูดว่ามันน่าสงสัยแล้วหนูก็เลยว่าอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เลยว่าเดี๋ยวโทรหาพี่เดียนะ
โทรหาเนี่ย ดูแลร้านค่ะ พี่เดียก็คือคุณสา
แต่พอหนูกำลังกดสายโทรออกไปหาพี่เดชปุ๊บ
อยู่ดีตำรวจพวกนี้ก็วิ่งกันมาเลยค่ะสี่ห้าคน
เข้ามาคนแรกคนเดียวถูกไหมคะ
แล้วตอนที่มาอีกเราสองคนอยู่หน้าร้าน

เขาวิ่งเข้ามาเพิ่มเนี่ยกี่คนเดี๋ยวนะ
เขาเดินแบบเร็วรีบมาหรือเขาวิ่งเข้ามาใช่ไหม

เดินเข้ามาอีกกี่คนจำได้ไหม
ประมาณ สี่ห้าคนได้ค่ะทั้งหมดเลยสี่ห้าอ่า

ใส่เสื้อแขนสั้นอะไรธรรมดาค่ะ
ธรรมดาไม่ไม่มีกางเกงตำรวจ

ไม่ได้ใส่กางเกงตำรวจเสื้อข้างบนเสื้อยืดไม่ใช่นะ

ว่าผมเป็นใครมาทำอะไร

ว่าพวกพี่เป็นใครจะมาทำอะไรที่ร้าน

แกก็ว่าอย่างนี้ ในความสงบ แล้วพอ เออยังไง ยังค่ะคือเขาเขาเห็นหนูถือเงินอยู่ แล้วเขาก็เลยเดินเข้ามาแล้วเขาก็พูดกับหนูว่า อ่า

นะรู้ไหมหนูบอกว่าไม่ทราบค่ะแล้วเขาก็เอาโทรศัพท์มาให้ดู
มันจะมีรูปที่เขาถ่ายธนบัตรแบงค์พันธุ์ไว้ค่ะ
แล้วเขาให้ดูว่าเออตัวเลขมันเหมือนกันไหม
แล้วพอหนูตรวจดูมันเหมือนกันค่ะพี่
คือสองใบที่เราถือกับรูปใบนั้นในโทรศัพท์เหมือนกัน
เลขเหมือนกันจริงแล้วเขาบอกว่าอะไรต่อ เนี่ย
เงินตำรวจนะ อ่าเราอย่างนี้เราก็โดนดิเขาไปนั่งในก่อน
แล้วเขาก็ให้พวกหนูไปนั่งตรงโต๊ะหนึ่งอะค่ะ อืม
พาเราสองคนกลับเข้าไปในร้านใช่ไหมคะ

แล้วยังไงต่อคะเขาบอกให้โทรหาเจ้าของร้าน
หรือเขาจับเราเลย ยังค่ะนั่งก่อนค่ะให้
ให้ไป นั่ง ก่อน ให้ อ้อมอะค่ะนั่งอยู่ฝั่งโต๊ะหนึ่งอะค่ะแล้วก็มีคนคุมอยู่สองคนค่ะอะ
แล้วก็ตอนแรกหนูก็นั่งอยู่กับฝั่งอ้อมค่ะสองคน
แต่ทีนี้หนูกับอ้อมก็กำลังคุยกันอยู่เรื่องนี้อยู่
แกก็เลยแยกหนูไปนั่งอยู่อีกโต๊ะ หนึ่งก็ คือค่ะจับแยกจับแยกจับแยก

ทีนี้เราอะพอจังหวะนี้เราโทรหาพี่เดียหรือว่าพี่สายัง
ไม่ค่ะยังไม่ได้โทรค่ะ เขาก็เลยบังคับให้หนูโทรอืม
โทรหาแบบพี่เดียเจ้าของร้านมาบอกว่าให้รีบมาด่วนเลยนะอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามีเรื่องเกิดเหตุร้ายแล้วอะไรแกก็ให้พูดอย่างนี้แหละ
เลยว่าเออมีสายตรวจมาแล้วนะอะไรอย่างนี้ให้รีบมา

คุณสาค่ะคุณสารับโทรศัพท์จากน้องสองคน

พี่เดียให้มาร้านหน่อยพอดีว่ามีตำรวจมาตรวจที่ร้าน

เป็นเรื่องปกติหรือเปล่าคะที่ตำรวจจะมาตรวจที่ร้านปกติปกตินะ
ปกติก็มีตำรวจตรวจแต่เขาไม่เขาก็ตรวจแล้วเขาก็ไป

ในพื้นที่พัทยาก็มีแต่ก็มาตรวจแล้วก็ไป

แต่มองว่ามันช่วงวันหยุดอาจจะมาบอกว่าให้หยุดหรือเปล่า
แจกใบที่ว่ามันจะมีเขาจะมีหนังสือมาว่าให้หยุด
ไม่ให้เปิดอะค่ะช่วงวันอาสาแล้วก็วันอะไรอะ
เขามาแจ้งเราก่อนหรือเปล่าเราพูดกับน้องอย่างนี้
คือตอนที่น้องที่ร้านแหม่มโทรไปเนี่ยไม่ได้เอกใจเลยใช่ไหมคะ

ไม่ได้เล่าอะไรเลยบอกแค่ว่าตำรวจเข้ามาขอตรวจร้านเฉย

ทีนี้ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก็เลยมาที่ร้าน

อะแล้วเกิดอะไรขึ้นคะพอเข้าไปในร้านปุ๊บ
ก็มีตำรวจอยู่ข้างหน้าประมาณสี่คน

แล้วก็คนที่ เป็น เรียกสารวัตรใช่ไหมคะ นั่งอีกฝั่งหนึ่ง อ่า อืม
เขาก็บอกว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันเชิญข้างใน
ค่ะ ก็ยังงงอยู่ว่าเรื่องอะไรแต่ก็ยังไม่ไม่เอะใจเลยเพราะเขาเขาก็พูดดีตอนแรก
คือสามสี่คนที่เราเห็นเนี่ยไม่คุ้นหน้าเลยใช่ไหมค

ทีนี้พอเข้าไปในร้านเห็นสภาพน้องว่ามีคนยืนคุมคนละที่แล้วเป็นไงต่อคุณเดีย
เข้าไปในร้านก็เห็นมุมแรกเลยก็เห็นน้องอ้อมอยู่โต๊ะหนึ่ง
แล้วก็มีคนหนึ่งนั่งกันน้องอ้อมอยู่แล้วมีคนหนึ่งยืนอยู่
แล้วเจอน้องแหม่มอยู่โต๊ะสี่ ก็มีคนเสื้อแดงยืนคุมแหม่มอยู่ อืม อื
เสื้อแดง ไม่ใช่เสื้อแดง คนที่ใส่หมวก

คือทั้งสองคนเนี่ยมีผู้ชายประกบ

แยกโต๊ะกันแล้วยังไงคะตกลงเรารู้เรื่องเลยหรือเปล่าเขาบอกเลยหรือเปล่า
แต่รู้แล้วว่าผิดปกติแล้วเพราะว่ามันมันมีคนมันไม่ใช่แล้วเพราะเข้ามาข้างในเจอเจอเจอเขาอยู่
แล้วใครเป็นคนคุยกับคุณสา

แล้วว่าผมขอจับคุณข้อหาค้ามนุษย์แล้วก็ค้าประเวณี
เราก็หันไปว่าตรงไหนคะเขาก็ชี้ใส่อ้อมว่าเนี่ยลูกน้องคุณอะ
รับเงินแล้วเนี่ยเงินล่อซื้อตรงนี้สองพัน

ทีนี้เราก็บอกว่าเราไม่ได้ทำความผิด

เช็คได้เลยร้านเราไม่มีค้าประเวณี
ทีนี้เขาไม่มีได้ไงลูกน้องคุณรับแล้ว

ก็เลยหันไปถามอ้อมันเกิดอะไรขึ้น

ทีนี้เราก็เลยคิดมาอ๋อรู้แล้วว่าอะไรคืออะไร
ตอนนั้นที่คิดคืออะไรคะ

เราคิดว่าเขาต้องการยัดข้อกล่าวหา

แล้วตกลงราคากันแล้วก็ไม่จัด

ไม่เคยโดนแต่แต่ว่ามันมีข่าวบ่อย บ่อย ได้ยินมาบ่อย

แล้วตำรวจพื้นที่ก็ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้
ตามข่าวมันมีข้อหาเรื่องไม่มีใบอนุญาตด้วยถูกไหม

ไม่มีใบอนุญาตถูกไหมใช่ค่ะก็ผิดถูกไหมใช่ค่ะ ก็ยอมรับค่ะว่าไม่มีใบอนุญาต
แล้วเขาเอาข้อหานี้มาบอกเราหรือเปล่าคะ?

เอาข้อหาค้ามนุษย์กับค้าประเวณีก่อน

อันดับแรกเข้าไปเขาไม่ถามถึงใบอนุญาตเลย
เขาตั้งข้อหาก่อนเลยเขาตั้งข้อหาก่อนเลยว่า
ผมขอจับคุณข้อหาค้ามนุษย์แล้วก็ค้าประเวณี
อ่าแล้วทีนี้มันมันมาถึงเรื่องของความวุ่นวายได้ยังไงคะ

เป็นคนรับค้าประเวณีเอง

แล้วก็เดี๋ยวเขาพาไปสพพัทยา

ไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรเกี่ยวกับสถานบันเทิง

ถึงเป็นที่มาว่าต้องตัดสินใจว่าต้องหาคนช่วย

แล้วก็เป็นทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสักครู่ค่ะ

ถึงมีสายโทรศัพท์ใหญ่สองสาย

พอเขามาถามถึงค้าประเวณีเราไม่ยอมรับ

ถูกไหมก็มาเรื่องใบอนุญาตซึ่งยอมรับว่าเส้นนั้นไม่มีใบอนุญาตเลย
แต่ถ้าถามว่าหน่วยงานรัฐที่อยู่ในพื้นที่รู้ไหมรู้
ทีนี้มันไปยังไงต่อถึงต้องขนาดว่าต้องหาเบอร์ผู้หลักผู้ใหญ่คะ
ที่ไปต่อตอนนั้นยังไม่นึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่
เขาก็พูดว่าเขาใช้คำไม่สุภาพ
เขาบอกว่ามึงน่ะกวนตีนแล้วหัวหมอแล้ว

ที่เราบอกว่าที่บอกว่าถ้าจะจับร้านเราอะก็ต้องไปจับร้านอื่นด้วย
ต้องไปตรวจใบอนุญาตร้านอื่น ๆ ที่ห้าง

ใช่เขาบอกว่าได้เขาพูดอย่างนี้ได้

จะพาไปตรวจแล้วก็จะบอกด้วยร้านอื่นด้วยว่า
เนี่ยมึงเป็นคนพานำจับแล้วกู จะจะเขียนชื่อลงบันทึกให้
ว่ามึงเป็นคนนำจับเขาพูดมึงกูเลยค่ะ
ทีนี้เราก็เลยบอกว่า เราก็เลยบอกน้องว่าช่วยเอาโทรศัพท์มาบันทึกเลย หนูก็คิด
ก่อนบันทึกถามถามชื่อเขาก่อนค่ะว่าพี่คะขอโทษนะคะพี่ชื่ออะไร
หนูถามแล้วพี่เขาบอกว่า ใครใครต้องการอยากจะทราบ
แล้วหนูว่าหนูมีสิทธิ์ที่ที่จะทราบไหมคะ แล้วพี่เขาก็เลยว่าไม่บอก อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ ไม่แสดงตัวเลยค่ะ ใช่เขาไม่แสดงตัวใช่ไหมคะ ขนาด เขารู้ว่าเราเป็นคนดูแลก็ไม่แสดงตัว ถามก็ไม่บอกไม่แสดงตัว
ตอนถามก็เนี่ยได้คำตอบแบบนี้ อ่าแล้วทีนี้คุณสาบอกว่าให้ ให้น้อง บันทึก ใช่ค่ะ ให้น้อง บันทึก ภาพ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์ หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปเขาไว้
คือถ่ายวีดีโอไม่ทันนะคะคือกดถ่ายรูปแล้วสองรูป
แล้วเขาคือเขาเห็นพอดีแล้วเขามาแย่งโทรศัพท์จากหนูไปอย่างเงี้ย
คือแบบคว้าไปเลยแล้วเขาชี้หน้าหนูว่ามึงมีสิทธิ์อะไรมาถ่ายรูปกู
เขาบอกอย่างนี้แล้วเขาก็เอาโทรศัพท์ไปลบลบลบแล้วหนูก็เลย

คือเขาโมโหค่ะ แดง เลือดขึ้นหน้าหน้าเขาแดงมากเลย
แล้วตาโตแล้วหน้าเขาแดงแบบน่ากลัวมาก
เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราเถียงต่อโดนแน่
แล้วไอ้คนชื่อดาบหมูอะมันเดินเข้ามาข้างหลังแล้ว
เขาว่าเหมือนว่าให้ใจเย็นอะไรอย่างนี้

เหมือนกับขู่ด้วยว่ามีกล้อง แล้วเราก็บอกว่า ใช่

แล้วยังไงแล้วมันมันขึ้นถึงจุดสูงสุด

แต่พอใส่กุญแจมือเสร็จเขาก็เอาเด็กสองคนนี้ไปก่อน
ซึ่งขึ้นรถตำรวจเหรอ ใช่ค่ะ ขึ้นไปแล้ว ค่ะบังคับ อ่า

ถ้าหากว่าขึ้นรถดีเนี่ยจะไม่ต้องลากไป

คือเดินไปดีก็เดินไปเลยเขาก็เลยว่าอย่างนี้

อ๋อลูกค้าที่บอกว่า มันก็เลยมีจุดเบรกอีกเบรกหนึ่ง

มันก็ปลาเข้าไปยี่สิบนาทีถูกไหมคะ

หนูมาเที่ยวพาแฟนมาเที่ยวหนูก็มาประจำ

แล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างหน้าร้านแต่ยังไม่กลับ
คือคือคล่องใจเขาก็คล่องใจว่ามันเกิดอะไรเหมือน
น้องเขาเอาตัวเราเนี่ยออกไปขึ้นรถ เขาบอกมึงจะไปไม่ไปกูไม่ไปจับร้านไหนแล้ว กูจะเอาร้านมึงร้านเดียว มึงไปขึ้น
รถ จับมึงรถกูบอกให้มึงไป เขาพูดอย่างเงี้ยนะ คะแล้ว เขาก็กระชากตัวตัวน้องสาวแล้วก็กระชากตัว อ่า อ่า แล้ว ไงต่อ

เราก็จะเดินออกไปข้างหน้าเพื่อ จะโทรศัพท์ อ่า อ่า

แล้วเขาก็ให้ไอ้คนชื่อดาบหมูเนี่ยปิดประตู

ถ้ามึงจะโทรไปโทรตรงโน้นก็คือบูธดีเจ

เราก็ไปปรุงวุฒิเจเราก็นึกขึ้นแล้วว่าต้องโทรหาญาติ

เราเล่าเป็นสี่สามนาที ญาติก็เลยว่าเอาอย่างนี้ อ่า
มีเบอร์ของท่านอยู่ให้ โทรไปแล้วแจ้งแจ้งท่านเลยว่า อ่า

แล้วพอเราได้เบอร์มาเราคิดนานไหมหรือโทรเลย

ท่านกี่กี่กี่ครั้งรับ

คือรับเลยใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าต้องโทรหลายทีใช่ไหม

หนูอยู่ในตกอยู่อันตรายกับกับลูกน้องกับน้อง อ่า
ซึ่งหนูไม่ทราบว่าเป็นตำรวจจริงหรือว่าตำรวจปลอม
เขาบอกหนูใจเย็นค่อยเล่ามันมีอะไร
โดยที่ท่านก็ไม่ถามด้วยว่าเรามายังไง

ท่านรู้แค่ว่าลูกน้อง ตำรวจ ค่ะ

คือตามเหตุที่เกิดขึ้นที่เราเล่าไปแล้วนะคะ

แล้วหนูได้กระทำความผิดไหม

ถ้าอย่างนั้นหนูช่วยเอาโทรศัพท์ไปให้
ตำรวจคนนั้นบอกว่าท่านจะคุยด้วย อ่า

คือตำรวจที่นั่นคิดว่าเราบ้า
คุยโทรศัพท์อยู่คนเดียวแล้วอ้างว่าคุยกับพบตร.

เปิดสปิกเกอร์โฟนให้ได้ยินกันหมด

ว่าท่านแค่จะสอบถามว่ามาจับข้อหาอะไรกระ ทำความผิดอะไร อ่า

ว่าถ้ามันเป็นผอบตรจริง
ให้มันโทรหาผู้การแล้วให้ผู้การโทรมาสั่งกู

พบตรในสายที่เปิดสปีกเกอร์ได้ยินพร้อมเรา

เราก็เลยหันไปที่โทรศัพท์บอกว่า

เขาบอกให้ท่านโทรไปหา ท่านผู้การ ผู้การ

สอบถามว่าตำรวจอะไรมาที่ร้านนี้มันจับมาจับเรื่องอะไร
ผู้การจังหวัดชนใช่ไหมที่เราพูดถึง

ซึ่งเราเป็นคนโทรไปหาผู้การ

เราโทรไปหาผู้การ หรือผู้การโทรเข้าเครื่องเราไม่ไม่
ผู้การโทรมาก่อนแล้วสายมันหลุดแล้วเราก็โทรกลับ

เขาสายคุยแล้วเขาแล้ว
หนูก็แจ้งท่านผู้การก็สอบถามเหมือนท่านผ บตรสอบถามอืม

เหมือนกับว่าอย่าเสียเวลาคล้ายว่าเขาจะรีบเอาเราไป

โหไม่ใช่เสียงนายกู

เขาก็จะมาเอาตัวตัวหนูเนี่ย
เขาก็สั่งให้ลูกน้องเขาเนี่ยไปคือมันเสียเวลามามากแล้ว

ซึ่งลูกค้าสองคนก็ได้ยินชัดเต็มสองหูทุกคนได้ยินหมด
แต่ที่เราเรียกดาบหมูดาบหมูเนี่ยเป็นอีกคนนึงที่บอกว่าจะปลดใช่ไหม
เราคุยกับยังไม่ได้โดนปลดนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีนะคะ

ค่ะ ท่านยังอยู่ในตำแหน่งนะคะ

จริงมันก็เหมือนจะเป็นข่าวมีสีสันได้นะคะท่าน
แต่ว่าเนื้อในของมันเนี่ยมันก็รุนแรงเหมือนกันนะคะ
เอาอย่างนี้ค่ะสรุปแล้วตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์คราวนี้
ทางร้านคาราโอเกะไปร้องเรียนมีทั้งหมดกี่นายคะ
ประมาณหกถึงเจ็ดคนนะครับ
ซึ่งหกเจ็ดคนนี้เนี่ยอยู่สพเดียวกันหมดสพพื้นที่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับเป็นตำรวจจากตำรวจกลุ่มที่สืบสวนภาคสอง

ตำรวจสืบสวนภาคครับ
ค่ะท่านเรียนเวลาน้อยถามตรงแบบนี้
คือเขาตั้งใจมาเรียกรับเงินจริงหรือเปล่าคะ
ก็ผู้เสียหายเขาแจ้งความอย่างนั้นนะครับ
ตอนนี้ก็เราก็สอบสวนเรื่องเรียกรับกันโชคทรัพย์

กักหน่วงเหนียวกักขังแล้วก็เปิดในที่โดยไม่ชอบอยู่ตอนนี้ ไม่

ไม่มีความเข้าใจผิดว่าเขามาตรวจตามปกติ
แต่เข้าใจผิดกันหรือว่าเหตุการณ์พาไป

เราก็ฟังจากจากที่ทางน้องเขาเล่าให้ฟัง
ที่เขามาแจ้งความกับพยานที่ให้

แล้วเราก็จะเรียกทางตำรวจเนี่ยมารับทราบ
แล้วก็เขาจะว่ายังไงก็ต้องฟังจากทางตำรวจที่มาปฏิบัติหน้าที่ว่า
ที่เขากล่าวอ้างว่าอย่างนี้มันเป็นระบบกล่าวหาอย่างนี้

ทำหนังสือถึงผู้เข้าบัญชาเขาที่สืบภาคไปแล้วครับ
เดี๋ยวคงเอาตัวมาช่วงนี้เป็นวันหยุดคง
เอาตัวมาวันวันทำการนะครับ
ซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้เขาโดนเด้งหรือยังอะคะ
ตอนนี้ก็คำสั่งผู้บัญชาการก็ให้ไปประจำอยู่ที่
ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคสองตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วครับ
ค่ะซึ่งระหว่างที่ดำเนินการสอบสวนเนี่ย
จะยังอยู่จะจะไปอยู่ในที่ที่ถูกย้ายไปถูกไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีผู้บัญชาการเขาก็คงตั้งคณะ
กรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง
เรื่องราวทางวินัยอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นจริงแล้วมีโทษลักษณะรุนแรง
เขาก็อาจจะมีการคำสั่งให้ออกหรืออะไรอย่างนี้ไว้ก่อนตามระเบียบ
โดยผ่านคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งเสนอให้ผู้บัญชาการทราบค่ะ
ค่ะคือตอนนี้ตั้งคณะกรรมการแล้ว

แต่ว่ายังไม่ได้สอบตำรวจเพราะว่าติดวันหยุด
ยังไม่ได้เอาตัวมาให้ตามที่ทางผู้เสียหายเขาแจ้ง

ค่ะเรียนถามเป็นคำถามสุดท้ายเนื่องจากเวลาน้อยจริง
ออภัยท่านนะคะว่า แม้ว่ายังไม่ได้สอบอย่างเป็นทางการ
แต่เอาแบบตำรวจคุยกันในวงการหรือถามกันแบบ ไม่เป็นทางการ
ยอมรับไหมคะตำรวจชุดนั้นน่ะยอมรับไหมคะ
ยอมรับคือคือถามชาวบ้านกับถามตำรวจเนี่ยถ้าเป็นอย่างผู้เสียหายเล่า
มันก็รับลำบากนะเราเราเป็นตำรวจเราไม่เคยพูดกับชาวบ้านขนาดนี้
ก็มีความรู้สึกว่าเออมันไปพูดอะไรกับเขาอย่างนั้น
เดี๋ยวก็ต้องว่ากันต่อในในวงการตำรวจเขาก็มองว่า
ถ้ามันพูดอย่างนั้นจริงมันก็ไม่ไม่ดีนะ ค่ะ ผู้การ ค่ะ ครับผม
ขออภัยที่ตัดจังหวะท่านค่ะเดี๋ยวเวลารายการหมด
แต่ว่าเรียนได้ความคืบหน้าจากท่านถ้ามีความคืบหน้าหลังสอบสวน
เราอาจจะได้คุยกันอีกครั้งขอบคุณท่านผู้การนะคะ

เรียนขอปิดท้ายแบบนี้เลยค่ะเนื่องจากเวลาจริงแล้วหมดแล้วนะ
ขอปิดท้ายที่คนดูแลร้านคุณจ๋าค่ะตอนนี้ร้านยังเปิดไหม

หมดเวลาจริงๆขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะข่าวเกิดในช่วงจังหวะวันหยุดพอดีนะคะแต่ว่าถ้าหลังจากหยุดแล้วน่าจะมีความคืบหน้า
ที่มาเล่าเหตุการณ์สำหรับผู้หญิงทั้งสี่คน

สวัสดีค่ะ